สวัสดีครับเรื่องรอบของสนามนะครับเราติดตามฟอร์มของทีมชาติไทยจากการแข่งขันเมื่อวาน
ต้องยอมรับนะครับว่าอะไรที่เราสู้ไม่ได้เราต้องปรับแก้ไขกันต่อไปนะครับ
ถามว่าคนละชั้นไหมแน่นอนแฟนบอลไทยเห็นนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไปถึงจุดที่เอาชนะญี่ปุ่นไม่ได้แต่ต้องใช้เวลาในการปรับตัว
เมื่อวานเราเห็นนะครับว่าหัวจิตหัวใจของนักเตะไทยในการต่อสู้กับยอดทีมของเอเชีย
และเป็นทีมที่ไปบอลโลกอย่างต่อเนื่องนั้นดีขนาดไหนตลอดเก้าสิบนาที

แล้วก็มีกำลังใจจากแฟนบอลมากมายส่งให้นักเตะทีมชาติไทยครับ
ย้อนไปดูบรรยากาศที่ราชมังคลากีฬาสถานกันอีกครั้งนะครับ

แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับพื้นที่ว่างบางส่วนเนี่ย
กันไว้เพื่อความปลอดภัยเท่านั้นนะครับ
เป็นทีมตัวเต็งที่ไปบอลโลกขาประจำนะครับ
จังหวะเปิดมาก็มีโอกาสลุ้นก่อนนะครับ

หลายๆจังหวะนะครับที่เป็นจังหวะปาฏิหาริย์เลยก็ว่าได้ครับแบบนี้ครับ
ถึงแม้ว่าเขาจะยิงตรงแต่ว่าการยืนของกวินนั้นไม่ได้ตื่นกลัวเลยครับ
แต่ลูกนี้ครับ การประกบตัวของทีมชาติไทยนะครับ
ไปปล่อยเพียงแค่จังหวะเดียวเท่านั้นครับก็เสียประตู
นาทีสิบแปดครับเกงกิฮารากุจินะครับ
โมงผ่านมือกวินที่สุดปลายมือจริงๆครับ
ญี่ปุ่นก็มาเจาะแนวนี้ตลอดเลยนะครับหลังจากได้ประตูขึ้นนำไทยจังหวะนี้ครับ
ในช่วงครึ่งหลังครับไทยก็ ลุ้นวัดดวงนะครับ
จ่ายจังหวะนี้ของธีรศิลป์นี่คือจังหวะใกล้เคียงที่สุดของทีมไทยแล้วนะครับ
ลูกจ่ายของชนะทิพย์ คือแตะบอลแล้วเจอ ผู้เล่นของญี่ปุ่นมาเบียดครับ
ทำให้ยิงลำบากนะครับธีรศิลป์ก็พยายามสุดชีวิตแล้วครับ
แล้วก็มีการส่งศิโรชัดทองมาด้วยนะครับ
และจังหวะของชิจิคางาวะนะครับนาทีเจ็ดสิบห้า
โมงย้อนสอนลูกนี้หลุดกรอบไปครับ ทางฮารากุจิก็ชาร์จไม่ทัน
และนาทีเดียวกันครับบอลลูกนี้บอลตกพื้นที่นักเตะไทยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ
กองหลังทั่วโลกก็ไม่ชอบครับการเดาทางกองหน้าได้เปรียบ
ทาคุมะฮาซาโนะนะครับเบียดทางธนบูลเกษารัตน์ครับ
ตัดหน้าชิงจังหวะไปยิงให้ญี่ปุ่นหนี สองศูนย์
ลูกนี้ก็ติดเซฟกวินแต่ว่ายังเข้าประตูนะครับ
น่าเสียดายมากครับสู้เต็มที่ครับ
แฟนบอลก็เชียร์แบบเข้าใจนะครับว่าหัวจิตหัวใจของนักเตะไทยนั้นสุดยอดมากครับ
และท้ายเกมครับก็มีจังหวะของไทยนะครับตัวสำรองอย่างประกิตดีพร้อมครับลงไป
แล้วก็ โดนไล่ออกนะครับ ไปเข้าบอลช้าใส่ชินจิคากาวะนะครับรับเหลืองที่สอง
ก็ทำให้ไทยนั้นแพ้ญี่ปุ่นไปครับ ศูนย์ต่อสอง ไทยแข่งสองนัดนั้นยังไม่มีคะแนนนะครับ

สถิติหลังเกมครับจะเห็นได้ว่าไทยนั้นเป็นรองญี่ปุ่นนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการครองบอลไทยทำได้เพียงแค่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่นครองบอลไป หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เราเลือกที่จะรับอยู่นะครับในแดนแล้วก็รอจังหวะโต้แต่ว่าบอลมาไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะครับ
โอกาสยิงประตูของไทยก็มีสามครั้งเข้ากรอบสองครั้ง
ส่วนญี่ปุ่นครับมีโอกาส สิบเจ็ด ครั้งนะครับเข้ากรอบ สิบเอ็ด ครั้งเป็นประตู สอง ลูกครับ
ถือว่าเป็นผู้เล่นลายครามวัย สามสิบเจ็ด ปีแต่ว่าเป็นสำรองทีเด็ด
ขณะที่อีรักกับซาอุดิอาระเบียมาอีกแล้วนะครับสองลูกของซาอุดิอาระเบียเป็นจุดโทษทั้งสองลูกนะครับ
แล้วก็ลูกแรกจากการดูเนี่ยถ้าเกิดเป็นเหลี่ยมของกรรมการดูแล้วก็พอจะให้ไหว
แต่ลูกสองนี่ให้ง่ายเกินไปนะครับก็เป็นสองประตูที่เกิดขึ้นในเกมนี้
เป็นประตูที่สามจุดโทษทั้งสองนัดเก็บหกคะแนนเต็มของสาวดีอาราเบียนะครับ
ไทยรั้งอันดับสุดท้ายของกลุ่มบีประตูได้เสียเนี่ยก็ยังเป็นรองทางอีรักอยู่นะครับ
ส่วนกลุ่มเอครับ กาต้านะครับ แพ้ทางอุสเบกิสถานศูนย์ต่อหนึ่ง
อุซเบย์เก็บหกคะแนนเต็มนะครับในกลุ่มนี้ซีเรียเสมอกับทางเกาหลีใต้นะครับ ศูนย์ศูนย์ และจีนก็เสมอกับอิหร่านได้ครับ ศูนย์ศูนย์ ครับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมไทยหนักหน่อยนะครับเพราะว่าจะต้องบุกไปเยือนถึงสองนัดเยือนทางสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในวันที่หกตุลาคมแข่งขันเวลาห้าทุ่มตามเวลาไทยแล้วก็ต้องเจอกับอิรักต่อนะครับเส้นทางสองนัดนี้ถือว่าสำคัญมากถ้าอยากจะกลับมาให้ได้ก็ต้องมีคะแนนครับ